มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนกันบ้างนะครับ

เราเพิ่งเล่าข่าวว่าพี่มสอง สามคน
ไปจับน้องสี่ขวบอนุบาลนะนะ

แม่พี่เขาเอามีดมาทิ้มหนูแบบนี้
เหตุการณ์สะเทือนใจรอบนั้นเกิดที่ชนบุรี

เป็นพาดหัวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะหน้าในนะครับ

ลูกถูกสี่นักเรียนชายจะรุมโทรมในโรงเรียน
โดยนักเรียนชายเตรียมถุงยางอนามัยมาไว้ด้วยนะครับ

เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุกับลูกสาวแล้ว

ปรากฏว่าทางโรงเรียนไล่ลูกสาวเธอออกจากโรงเรียนด้วย

มีพฤติกรรมในการสุ่มเสี่ยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อวานี้ผู้เป็นแม่ก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรม
และให้เกิดการตรวจสอบนะครับกับทางมูลที่ปวีนาหงษกุลนะครับ
ซึ่งนางปวีนาหงษกุล ประธานมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

เพราะว่าแม่ของนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

โดยเล่าให้กับคุณปวีนาฟังบอกว่า
ลูกสาวของเธออายุสิบสี่ปี
เป็นนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนย่านปฐุมธานีแห่งนี้
กดดันให้ออกจากโรงเรียนโดยไม่เป็นธรรม
หลังจากเกิดเหตุถูกนักเรียนชายสี่คน
พยายามข่มขืนในห้องน้ำนะครับ

ลูกสาวไปเรียนตามปกติช่วงบ่ายเข้าห้องน้ำหญิง
แต่เข้าห้องน้ำตามลำพังนะ
และถูกนักเรียนชายสองคนปีนเข้าไปในห้องน้ำหญิง
และขอร่วมเพศกับลูกสาวโดยเตรียมถุงยางอนามัยมาด้วย
และมีนักเรียนชายอีกสองคนอยู่หน้าประตูห้องน้ำ

โชคดีมีนักเรียนหญิงต่างชั้น
มาพบเข้าแล้วก็ช่วยเหลือได้ทัน

และให้นักเรียนชายออกจากโรงเรียนไปสองคนแล้วนะ
ส่วนลูกสาวของเธอซึ่งถือว่าเป็นผู้ถูกกระทำนะครับ
ปรากฏว่าทางโรงเรียนให้เรียนต่อถึงสิ้นเทอมนี้เท่านั้น
และให้ออกจากโรงเรียนด้วยเช่นกัน

มันไม่เป็นธรรมมันไม่ยุติธรรมต่อลูกสาวของเธอ
ลูกสาวของเธอเป็นผู้ถูกกระทำ
แต่เหตุฉะไหนทางโรงเรียนถึงมาให้เหตุผล
ว่าลูกสาวไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงเอง
แล้วนักเรียนชายที่เหลือทำยังไงที่ก่อเหตุนะคะ
นั่นสิครับฟังเสียงผู้เป็นแม่ก่อนนะครับ
บอกว่าลูกเราเหมือนว่าไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยง

ทำให้โรงเรียนเสียชื่อ
แล้วเขาบอกว่าลูกเราไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงให้เกิดอันตราย
เขาต้องเอาลูกเราออกเพราะเดี๋ยวจะทำ
ที่สุ่มเสี่ยงที่ว่านี่คือห้องน้ำ ห้อง
ห้องน้ำเองนี่คือครับ

ทำไมทางโรงเรียนให้เหตุผลแบบนี้
เพราะเธอไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงเองเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แล้วคือถ้าเกิดจะเข้าห้องน้ำจะให้ไปที่ไหนที่มัน
ผู้เป็นแม่ก็เลยเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับคุณปวีนา
เมื่อคุณปวีนารับเรื่องไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
พอบ่ายสามคุณปวีนาก็เชิญทางด้านของหัวหน้าศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพกระทรวงศึกษาธิการมาพบมาพูดคุยกัน
นั่นก็คือนายทีพวังคณันนะครับ
ซึ่งนายทีพวังคณันหัวหน้าก็เข้าร่วมประชุม
เพื่อหามาตรการและแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยของห้องน้ำโรงเรียน
ร่วมกับนางปวีนาแล้วก็ผู้ปกครองของเด็ก

จากจังหวัดชมบุรีที่มาร่วมติดตามคดีด้วย

ตอนนี้ได้มีการเตรียมลงพื้นที่ร่วมกับเขตการศึกษา

และจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้เสียหายนะครับ
ข้อมูลหนึ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาจาก
หัวหน้าศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน
เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
ว่าผู้ปกครองมีการร้องเรียนเข้ามาถึงศูนย์
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบุตรหลานของเขา

เป็นเรื่องราวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาที่ศูนย์จากผู้ปกครอง
หกหมื่นเรื่องคุณ

นักเรียนมีอาการทางจิตเวทซึมเศร้าประมาณ สามหมื่น กว่าคน
แยกเป็นความรุนแรงนำไปสู่การฆ่าตัวตายเนี่ย

อันนี้เรื่องแรกที่ผู้ปกครองร้องเรียนมา

นักเรียนขอความช่วยเหลือปรึกษาเรื่องความยากจน

คือเรื่องของการถูกข่มขืน
หรือพยายามขืนใจในสถานศึกษา
รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์
มีผู้ร้องเรียนมาจำนวน สามร้อย คน
หัวหน้าบอกว่าแม้จะเป็นตัวเลขหลักร้อย

ทางกระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญ
และมีนโยบายให้สถานศึกษาทุกแห่ง
ดูแลรอบบริเวณโรงเรียนรอบสถานศึกษา

ก่อให้เกิดคดีทางเพศในโรงเรียนนะครับ
แล้วก็หมั่นคอยดูแลนักเรียนภายในชั้นของตัวเอง

จะทำยังไงดีล่ะเพื่อแก้ไขปัญหานี้
ทางด้านนางปวีนาเองเขาก็เสนอไงคะว่า
เราควรมีการติดกล้องวงจรปิดที่หน้าห้องน้ำไหม

หรือสองอาจจะมีแม่บ้าน

หรืออีกวิธีหนึ่งคือห้องน้ำ

ใกล้อาคารเรียนมากขึ้นไม่ต้องแยกไปอยู่ไกล
ที่รับหูรับตา อันนี้สำคัญนะ
โดยเฉพาะโรงเรียนโรงเรียนที่เป็นสหะ

คุณผู้ชมห้องน้ำเขาอยู่ในห้องเรียนเลย

หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงจะเสนอ
เรื่องปัญหาตรงนี้ส่งมาได้นะคะ

แล้วก็มีข้อมูลจากคุณปวีนานะ
สถิติเกี่ยวกับการข่มขืนและอนาจารย์ปี หกหนึ่ง
มกราคมถึงสิงหาคมเนี่ย
มีคนถูกข่มขืน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ราย
อายุเหยื่อต่ำสุดแค่๑ขวบ๑๐เดือน